จะบอกว่าคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนเลยนะคะสำหรับพี่เอ๋เชิญยิ้ม
ที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าพ่อที่ใบ้เลขเด็ดเหมือนกันนะ
หลายคนตามก็บอกอุ้ยคุณพี่ค่ะ
งวดที่แล้วเนี่ยถูกมาแล้วสามงวดติดแบบนี้เออ
โดยตลกชื่อดังค่ะรีบบอกเหล่าแฟนคลับผ่านเพจบันเทิงไทยรัฐว่า
อย่าเรียกว่าเจ้าพ่อเลยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นซะมากกว่า
หรือที่เรียกกันว่าผีสางนั่นแหละที่ตั้งใจจะมอบโชคให้เขา
เพื่อทุกคนนำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พวกเขามากกว่า
แล้วก็ไม่โกรธนะหากใครจะด่าหรือว่าตราหน้าว่าเขาหากินกับผีค่ะ
ผมยอมรับผมดีใจนะคำนี้ผมยอมรับเลยเพราะว่า ถ้าผมไม่ถ่ายพวกเขา
ผมไม่มีคนดูสปอนเซอร์ก็ไม่เข้าผมก็ไม่มีเงินมาจ่ายลูกน้อง
ผมถือว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณเพราะว่าตั้งแต่ผมไม่มีงานละครเนี่ย
ผมมีตรงเนี้ยทุกวันผมไม่รับละครเลยเพราะว่าผมได้เยอะกว่า
ผมพูดเลย ผมเป็นมนุษย์ต้องการปัจจัยต้องการเงินในการใช้ชีวิตประจำวัน
ท่านเป็นผีท่านต้องการบุญแลกกัน ผมได้โชคจากท่านผมให้บุญท่าน
ศาลาสิบสามเป็นเพจผมวันนี้ก็อาจจะดูว่าวัดต้องการอะไร
ถ้าวันไหนต้องการอะไรที่ลำบากจริงถ้ามีโชคมีลาบก็ทำบุญกัน
แต่ถ้ามันไม่ได้โชคได้ลาภก็อย่าด่าผมแล้วกัน
เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะ
แต่ว่าพี่เอ๋เนี่ยก็พยายามที่จะไปเข้าวงเข้าวัดนะ
ไปถามหลวงพ่อว่าขาดอะไรหรือเปล่านี่แหละไปทำบุญทำบุญอย่างนี้เหรอ
ก็คือช่วยเก็บศพก็คือว่าทำบุญนะคะ
แล้วอาจจะเป็นเรื่องของโชคลาภอะไรเนาะที่เขาให้มาเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าแต่งวดนี้เลขอะไรพี่เอ๋บอกบ้างไหมเนี่ย